ทีนี้คุณค่ะเรื่องของมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ย
งบมันมีจำกัดถมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มหรอกค่ะ

เพราะว่ามาตรการก็ต้องมีการสกรีนเกณฑ์คนที่จะเข้าหลักไหม

ลุงแท็กซี่บอกว่าไม่ทันการแล้วไม่ทันกินแล้ว

ไปร้องบอกว่าเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผมอยู่ไหนแบบนี้

แล้วแกเอาคางของแกค่ะไปจ่ออยู่ที่เหล็กแหลม
ตรงที่รั้วประตูค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่รอปภของกระทรวงการคลังก็ต้องปีนขึ้นไปช่วยแบบนี้นะคะ
ลุงคนนี้ชื่อว่านายพงพิชชาญธนาธิรพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
สุดท้ายรอปภนำตัวลงมาได้สำเร็จนะคะ

ใช่ ใช่ถุงละพันสองพี่ เดือนเอ่อ

แต่ว่าต้องให้อาหารทางจมูกครับพี่
ต้องใช้นมผงจากโรงพยาบาลวัดพระกุฎอย่างเดียวพี่ ผมตกงานมาเกือบเกือบเดือนแล้วพี่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าวันละพันเขาแก่ยึดรถไปครับผมตกงานเป็นหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ไม่มีเงินซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถที่ตัวเองขับอยู่นะคะ
แล้วเราไปตรวจสอบประวัติของคุณพงพิชาญคนนี้
คือแกเคยเป็นสื่อมวลชนด้วยนะ
แล้วแกทำแบบนี้หลายรัฐบาลแล้ว
รัฐบาลคุณอภิษฎก็โดนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็โดน
ถ้าเกิดว่ามีเงินเยียวยาจะให้ประกาศว่าจะให้
ก็จะทำลักษณะแบบนี้เคยบุกไปทำเนียบรัฐบาล
สมัยรัฐบาลของคุณยิ่งรักชินวัฒน์แล้วด้วย
ทีนี้เราไปตรวจสอบสถานะของลุงคนนี้
ไปดูหน่อยซิไอ้สิทธิ์เราไม่ทิ้งกันห้าพันบาทเนี่ย
ปรากฏว่าลุงแกก็เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอโอนเงินเข้าบัญชีเท่านั้น
ก็คือเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้
แต่แกบอกว่าแกรอไม่ได้ต้องโอนเลยโอนเดี๋ยวนี้โอนวันนี้
ตอนที่แกบุกไปอะเออแล้วคนที่ ประชาชนที่เขาเดือดร้อน
เขาไปเข้าแถวอยู่ที่กระทรวงการคลังเมื่อวาน
เมื่อวานในกระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนที่เขาลงทะเบียนไม่เป็นใช่ไหม
ให้เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดูแลรับบริการให้บริการกันไป
ประชาชนบอกว่าลงมาเถิดมาเถอะมาต่อคิวมาต่อแถว

เอาล่ะแต่ว่าสุดท้ายคุณลุงเป็นลมค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดลุงอาการปลอดภัยแล้ว
คุณลุงฝากขอโทษทุกคนที่ไปก่อความวุ่นวายความเดือดร้อน
เพราะลุงเองก็ร้อนใจจริงไม่มีเงินจะกินจะใช้
รถแท็กซี่ก็ไม่มีเงินจะส่งแบบนี้นะคะ

แต่ว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะ
กระทรวงการคลังอย่างที่บอกไปมีการเปิดให้เจ้าหน้าที่
รับเรื่องร้องเรียนประชาชนได้ประมาณสี่ร้อยรายต่อวันนะคะ
ยังมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
บางคนก็ผิดหวังถึงขั้นร้องห่มร้องไห้
แล้วบอกว่ายืนยันเลยจะกลับมาที่กระทรวงการคลังอีกครั้งค่ะ
สำหรับใครที่จะไปร้องเรียนนะคะ
จะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมตามกำหนดเดิมนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาแจกใบคำร้องให้กรอกก่อน
พร้อมกับรับบัตรคิวรอเรียกคิวเพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
เมื่อวานนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะ
เลขานุการส่วนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบรรยากาศนะคะ

นี่เดินตรวจบรรยากาศแบบนี้นะคะ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมค่ะฟังดีนะคะ
จะเริ่มตั้งโต๊ะเวลาแปดโมงครึ่ง

บัตรคิวสี่ร้อยรายเท่านั้น

ให้มาวันถัดไปก็จะทำแบบนี้แหละค่ะทุกวัน
เพราะว่าบางทีคุณตาคุณยายบางท่าน
ก็เข้าไม่ถึงเรื่องของสมาร์ทโฟนอินเตอร์เน็ตต่าง

เอามือถือของท่านไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูให้นะ
ก็ดีนะแต่ว่าย้ำว่าได้วันละเฉพาะสี่ร้อยคน
รายเท่านั้น สี่ร้อยคนต่อวันเท่านั้นเองนะคะ